กะละแมเป็นขนมกวนประเภทหนึ่งที่ใช้ในงานเทศกาลสงกรานต์ของคนไทยเชื้อสายมอญที่ทำได้ง่ายมีวัตถุดิบไม่มากและขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก
กะละแมจะมีส่วนผสมสำคัญอยู่สามอย่างคือน้ำกะทิข้าวเหนียวและน้ำตาลมะพร้าว
กะละแมเป็นขนมที่มีรสชาติโดดเด่นจากความหวานของน้ำตาลและความมันจากน้ำกะทิ
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการกวนกะละแมก็มีเพียงเตา และกระทะใบบัวที่มีขนาดใหญ่
สำหรับรองรับการกวนซึ่งใช้เวลานานจนกว่าส่วนผสมทุกอย่างจะงวดเข้ากัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน